ตีสามตีสี่เนี่ยนึ่งข้าวเหนียวและเตรียมที่จะหุงหาอาหารค่ะ
ลูกชายเอามีดพระฟันฉับเข้าไปบริเวณท้ายทอยเนี่ย

แล้วลูกมีอาการแปลกเพี้ยนด้วยนะฮะ

แล้วก่อนหน้านั้นตอนเด็กเนี่ยมีอาการทางสมอง
กว่าจะจับได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนี่คือคุณแม่

พอปิดผ้าก๊อสเสร็จแล้วเนี่ยผ้าเหล่านี้ก็ต้องพันอีกรอบหนึ่ง

คืออาการดีขึ้นหมอเลยให้มารักษาตัวที่บ้าน
คุณแม่เปิดแผลให้เราดูแล้วก็เล่าให้ฟังเปิดใจเลยฮะ

เพราะว่าลูกชายคนนี้จะฝากผีฝากไข้สุดท้าย
มันมาทำร้ายแม่แต่ก็เอาล่ะยังไงก็เป็นลูก

ประโยคนี้ออกมาจากปากของคุณแม่คนนี้ว่า
จะดีจะร้ายจะเลวยังไงก็ลูกแม่ให้อภัย
เพราะแม่รู้ว่าลูกแม่เนี่ยเหมือนกับว่าตกเป็นทาสยาเสพติด
ทำแผลเสร็จเรียบร้อยครับแปะผ้าก๊อซแล้วก็เอาผ้าพันใหม่
ก่อนหน้านั้นครับตำรวจสภ.เวรุวันที่ขอนแก่น
ไปจับกลุ่มตัวลูกชายคนนี้ฮะ ลูกของคุณแม่พร้อมอาวุธ
คุณขวัญคุณผู้ชมดูหน้า จอครับ เฮ้ยคุณทำไมเยอะขนาดนั้น
มีดปลายแหลมเนี่ยเป็นสิบสิบเล่มอะ แล้วยังมีปืนอีกฮะ ใช่
มีทั้งปืนปากกาปืนยาว แล้วก็มีกระสุนปืน
เหล่านี้เป็นของกลางครับ นี่ไม่ใช่คลังอาวุธนะครับ ค่ะ
นี่คือบ้านแต่ทำไมอาวุธมันเยอะแยะขนาดนี้
คุมตัวในปลายไปโรงพักเบื้องต้นในปลายบอกว่า
ผมไม่ได้ตั้งใจจะฟันหัวแม่นะ ผมแค่จะเดินไปขอเงินแม่
ไปแต่เช้าเลยนะ เช้ามืดเนี่ยเขาหุงข้าวนึ่งข้าวเหนียวเนี่ย อื้อฮือ
ผมเดินไปจะขอเงินแม่แล้วผมเผลอสะดุดแคร่
มันจะมีแคร่ต่างจังหวัด สะดุดที่ ขาตั้งแคร่ อ่า อ่าอ่า
ล้มมีดฟันฉับลงไปโดนที่หัวของแม่
ผมรู้สึกผิดเหมือนกัน ให้การแบบนี้
เห็นคุณแม่เดินได้แข็ง แรงขึ้นก็ อุ่นใจเห็นไหมฮะเนี่ยค่ะนั่งอยู่
ได้ยิน แต่เสียงตีปืน เลย แคร่ ที่อยู่ด้านหลังคุณแม่เขาบอกเขาสะดุดตรงขาตั้งแคร่เนี่ย
แล้วก็ล้มลงมา มีดมันมาลงที่หัวคุณแม่ พอดีแก ปริยา ขอนั่
ไม่ใช่แล้วคือตัวเองถือมีดเอาไว้ตลอดอย่างนี้เหรอ
เขาระแวงมันมีที่มาแม่เล่าให้ฟังอย่างนี้คุณขวัญถามอย่างนี้ ก็ดีมาก อ้อ
คุณผู้ชมครับ ในปลายอยู่บ้านพร้อมกับถือมีดติดตัวตลอดเวลา
เขาหลอนกลัวว่าจะมีคนมาทำร้าย
เชื่อไหมเวลาแม่หุงข้าวเสร็จทำกับข้าวเสร็จเขาไม่กินข้าวกับแม่นะฮะ
เขากลัวว่าแม่จะวางยาเบื่อในกับข้าว
เขาเอาข้าว เป็นข้าวเหนียวที่แม่นึ่ง ไปกินในห้องของเขา

นั่งกินคนเดียวในห้องปิดประตูลงกรอน
แล้วกับข้าวล่ะเขาทำกินเองฮะไม่ยอมกินกับข้าวที่แม่ทำเลย

ในปลายหลอนระแวงว่าจะมีคนมาฆ่า

ตอนลูกเล็กประมาณสักปหนึ่งปสองเนี่ย
คือเหมือนกับมีอาการทางสมองคือหลอดเลือดมันตีบต้องมีการผ่าตัด
แล้วหลังจากนั้นพอลูกโตขึ้นมา ไป ผัวพัน กับ ยาเสพติดฮะ บ่จ้ะ บ่เคยเฮ็ดจัก เที่ย
คราวนี้มีอาการแปลกขึ้นไปใหญ่ชอบหลอนครับ ระแวงไปหมด
แล้วคุณแม่บอกแบบนี้คุณขวัญคุณผู้ชม

เนี่ยโอ้โหยาเสพติดมันราคาถูกกว่าขนมถูกกว่าลูกอม

แล้วบางครั้งแม่บอกนะ
สังเกตเห็นเหมือนคนมีสีจะมาส่งยาเองด้วย

เป็นไปได้ไหมแม่ขอสองอย่าง
ขอลูกแม่คืนโดยให้ลูกแม่ได้รับการบำบัดรักษา

กับสองปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากหมู่บ้านนี้ได้ไหม

และสิ่งที่ลูกทำกับแม่ย้ำอีกครั้ง

แม่พร้อมให้อภัยลูกเสมอครับ
แม่ก็ย้านจั่งซั้นแหละเพราะว่าออกมานี่

จ้ะ อ๋อ

แต่ก็รู้ว่าลูกเฮ็ดผิด
แม่ก็รู้ว่าลูกก็ผิดลูกก็คือลูกหนูจ้ะ
แม่ก็อยากให้ไปบำบัดอยู่จ้า

แม่รู้ถึงขนาดที่ว่าข้อหาอะไรด้วยทำร้ายบุพการี
ตัวของนายปลายก็ถูกตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี
จนเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจ
แล้วก็ความผิดเรื่องการครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
แล้วก็มีปืนประกอบเองไว้ในครอบครอง
เหล่านี้คือของกลางทั้งหมดฮะ
แม้เจ้าตัวจะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายแม่ก็ตาม
ในขณะที่ทางตำรวจนะครับ
ในพื้นที่เนี่ยตำรวจบอกเลยครับว่า

มีคนมีสีมาเดินยาส่งยา
เหล่านี้ชาวบ้านแจ้งเบาะแสมาได้เลย
โรงพักเวรุวันตำรวจพร้อมทำหน้าที่

แล้วสองจะเร่งตรวจสอบเพิ่มเติม
เพราะที่ผ่านมาก็กำราบปราบยามาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ

มีคนในครอบครัวที่มีลักษณะไม่ปกติ
ดิฉันว่าต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยแล้วนะคะ